คุณผู้ชมครับช่วงนี้ใกล้ถึงช่วงเทศกาลสิ้นปีแล้วนะครับ
ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย

มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นในเมืองในของเราค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราได้เจอกับอากาศเย็นๆที่พัดเข้ามาปกคลุมตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่างนะครับจึงทำให้ท้องฟ้านั้นค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ
ตอนนี้ความชื้นเข้ามาแทนที่นะครับลักษณะแบบนี้เองก็จะทำให้ในบริเวณที่อยู่ติดกับทะเลตรงนี้ก็จะมีหมอกควันเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมจะเดินทางท่องเที่ยวอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าหมอกควันเหล่านี้นั้นจะค่อนข้างที่จะหนาตาในช่วงเช้านะครับ
ดังนั้นใครที่จะใช้รถใช้ถนนก็เปิดไฟตัดหมอกด้วย
ส่วนนี้นะครับอากาศเย็นจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับ
ก็จะค่อยลงมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลังวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปนะครับ
ซึ่งการลงมาในครั้งต่อไปเนี่ยนะครับก็น่าจับตาครับ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะลงมาแล้วก็ทำให้เราได้เจอกับอากาศหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่งในช่วงปีใหม่นะครับ

พื้นที่สีเหลืองตรงนี้คือพื้นที่ที่คงต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
เกี่ยวกับปริมาณฝุ่นละอองที่จะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะใครที่จะจุดฟืนจุดไฟ
หมอกควันที่ลอยตัวขึ้นมาไม่สามารถที่จะระบายสู่ชั้นบรรยากาศได้นะครับ
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีหมอกควันเยอะกว่าปกตินะครับ
ส่วนกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับ ห้า กิโลเมตรจากพื้นดินหรือว่าเจสตรีม
จะสังเกตว่าขณะนี้มีการยกตัวขึ้นมานะครับ
ยกตัวแบบนี้ก็จะทำให้ความชื้นนั้นลอยตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ
ก็จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มีการจมจมตัวลงมาของกระแสลมดังกล่าว
ทำให้มีอากาศเย็นอย่างรวดเร็ว
พอขึ้นไปแบบนี้ก็ทำให้มีอากาศร้อนอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปเที่ยวพื้นที่ภาคเหนือ
อาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย
ส่วนคลื่นลมหลังจากนี้ก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
แต่ว่าสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือเรื่องของกลุ่มฝนนะครับ
ที่จะค่อยเขยิบมาจากบริเวณพื้นที่อินโดนีเซีย
ปกคลุมในบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
นี่คือสิ่งที่มาเตือนกันในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ